อีกเหตุหนึ่งค่ะเกิดขึ้นที่วัดในหนองคาย
ผู้ชายคนนึงอยู่ในชุดนุ่งขาวห่มขาว

เหตุนี้น่ากลัวฮะ เหตุสยองเหมือนกันนะครับน่ากลัว
เพราะว่าใช้มีดเชื่อดคอตัวเองตาย
สาเหตุเนี่ยนะคะคุณยายบอกว่าหลานชายจะบวช
แล้วตอนขานาคมีอาการจิตหลอนเจ้าอาวาสเลยไม่บวชให้
ตรงนี้อาจจะเป็นปมหนึ่งที่หลานชายน้อยใจนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่หลานชายไม่ได้บวชนะ
หลานชายก็บ่นเสมอจริงอยากบวชอยากบวช

แล้วก็ทำท่าจี้คอแล้วก็จะเชื่อดคอตัวเอง
ยายก็เตือนบอกว่าอย่าทำแบบนี้นะ

แล้วก็หลานขอใส่ชุดขาวตลอดเลยนะบอกว่า
ผมไม่ได้บวชผมขอใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวแบบนี้ละกันนะครับ

หลังเจดีพระสุทธิธรรมานุสรที่วัดบึงพลาราม
ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเนี่ยนะคะ

โอ้โหตรงที่เกิดเหตุนี่เลือดไหลนองเต็มพื้นไปหมดเลยค่ะ

ผู้ชายคนหนึ่งนอนเสียชีวิตใส่ชุดขาวนุ่งขาวห่มขาวหมดเลย

แล้วคนตายเนี่ยนะนอนทับมีดทำครัวยาวสี่นิ้ว
เจอมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ใกล้กัน
แล้วก็ทางด้านคุณยายของผู้ตายคือคุณยายสมานราชวงศา

อาทิตย์ที่แล้วหลานไม่ยอมนอนเลย
ต้องพาไปหาหมอฉีดยาจนอาการดีขึ้น
แล้วก่อนหน้านี้หลานเคยมาขอบวชที่วัดนี้นี่แหละ
ตอนที่กำลังขานนาคเนี่ยจู่หลานเกิดอาการจิตหลอนขึ้นมา

ทีนี้หลานชายน่ะบ่นมาตลอดเลยนะคะ
น้อยอกน้อยใจว่าเนี่ยไม่ได้บวชเป็นพระ
แต่ก็อยากจะขอถือศีลเลยกลายเป็นนุ่งขาวห่มขาวแทน
แล้วเมื่อเช้าเมื่อวานนะคะหลานเนี่ยยังนั่งรับมีดอยู่
แล้วมาทำท่าเชื่อดคอให้กับคุณยายดูนะ
ยายก็หลานเอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าทำแบบนี้
หลานก็ยังรับปากอยู่ว่าจะไม่ทำ
หลังจากนั้นค่ะคุณยายไปทำนา
ปล่อยให้หลานอยู่บ้านตามลำพัง
เพื่อนบ้านไปบอกยายยายยายมาดูหลานยายสิ
หลานยายเนี่ยเชื่อดคอตัวเองตาย
ยายก็คาดว่าช่วงที่ยายไม่อยู่นี่แหละ

เราป่วยเป็นหยังเป็นสติบ่ดีบ่ เป็นสติบ่ดีแต่น้อยเป็นแต่เด็กน้อยสมาธิสั้น ซึ่งคุณยายนะคะก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตาย
หลังจากนี้ก็จะนำศพหลานไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ